ว่าเรื่องของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาอาจจะเพิ่มระดับสูงขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีการระบายน้ำออกมาและน้ำไหลแรง

เพราะว่าเรือข้ามฟากต้องฝ่ากระแสน้ำที่ไหลแรงนะคุณ
ข้ามฝากจากฝากหนึ่งไปอีกฝากหนึ่ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นนทบุรีปรากฏว่าเรือเกิดขัดข้อง

แล้วอย่างนี้จะทำยังไงผู้โดยสารที่อยู่บนเรือข้าม ฟากอะคะนั่นสิ
ถ้าคุณเป็นผู้โดยสารคุณผู้ชมเป็นผู้โดยสาร
คงใจตุ้มต่อมน้ำก็มาแรงน้ำก็เร็วแบบนี้
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ โอ้โห เห็นแล้วหมุนหมุนเลยเสียศูนย์ไปเลย คนอยู่ในเรือก็คงตกใจหมดละ ไม่ค่อยเห็นนะพี่นะ เสียศูนย์นะดิ น้ำมันแรง ต้านแสดงว่าต้านเรือเดียวต้าน
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่เห็นเรือสองลำประกบคู่กันไหมฮะ
แต่จริงแล้วเรือข้ามฟากเครื่องที่เครื่องยนต์ที่ดับ
นี่เราชี้ลูกศรสีแดงให้แล้ว

ไปช่วยพยุงช่วยลากช่วยดันอะไรไว้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าระทึกนะครับเกิดขึ้นในแม่น้ำเจ้าพระยา
คุณผู้ชมถ้าคุณเป็นผู้โดยสารอยู่

ต่อม ดิฉันใจไม่ดีแน่นอนคุณผู้ชม

มันจะไม่มีควันออกมาจากถ้อยเสียท้ายเรือ
แต่เรือลำที่ไปช่วยคือเครื่องยนต์มันติดไง

แล้วดูน้ำสิคุณน้ำไหลแรงแบบนี้นะ
นี่เกิดขึ้นนะฮะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณท่าเรือข้ามฟากท่าน้ำนนทบุรีบางศรีเมือง

รับผู้โดยสารเกือบสามสิบคนออกจากท่าน้ำนนทบุรีนะครับ
เพื่อจะข้ามไปยังท่าน้ำบางศรีเมืองข้ามฝั่งนี่แหละฮะ
แต่ขณะนั้นกระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาไหลเชี่ยวแรง
เรือวิ่งฝ่ากระแสน้ำออกไปกลางแม่น้ำนะ
เครื่องยนต์ทำงานหนักจนไม่สามารถที่จะสู้กับกระแสน้ำได้ไหว
เครื่องยนต์เกิดดับกลางแม่น้ำครับ
ท่ามกลางความลุ้นระทึกของผู้โดยสารบนเรือและผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
ก่อนที่จะมีการปล่อยเรือข้ามฝ้าอีกลำหนึ่ง
ซึ่งรับผู้โดยสารจากฝั่งท่าน้ำบางศรีเมือง

เทียบและประคองแล้วก็ต้องดันต้องขวางเอาไว้นะฮะ
ไม่ให้เรือลำที่เครื่องมันดับเนี่ย

เสี่ยงต่อการพลิกคว่ำเดี๋ยวมันจะทรงตัวไม่อยู่
ผ่านไปสักสิบนาทีครับเรือทั้งสองลำ
สามารถดัน แล้วก็ผลักกันกลับเข้ามาเทียบท่าได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางความโล่งใจนี่คุณอริยาเนี่ย โอ้โหถอนหายใจแบบนี้เลย ถอน หายใจ
เชื่อว่าจังหวะตอนที่ไปเทียบท่าได้แล้ว
ผู้โดยสารบนเรือคงจะแบบโอ๊ย

ใช่นะครับท่ามกลางความโล่งใจของทุกคน
คุณผู้ชมฮะทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องไปถามว่า
มันเกิดอะไรขึ้นถามจากเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า
ที่ดูแลเรื่องการเดินเรือกันนะฮะ ค่ะ

มันเสียอยู่กลางแม่กลางแม่น้ำนะครับ
เสียอยู่กลางแม่น้ำเลยเหรอครับอ๋อเสียอยู่ลอยลอยคว้างเลยอ่าใช่ลอย
แล้วก็จะมีเรืออีกลำหนึ่งคอยไปช่วย อ๋อ

ใช่ครับใช่ อ๋อตอนนั้นผู้โดยสารเยอะไหมพี่

ใช่ไม่เยอะครับ อ๋อ
ช่วยสำเร็จนะพี่นะ อ่าสำเร็จครับสำเร็จ

แล้วก็วิ่งขวางน้ำด้วยอาจจะสู้ไม่ไหว
อ่าเครื่องยนต์มันน่าจะเสีย อ๋อแล้ว
เราก็เลยต้องเลยตามน้ำไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพราะจะมีเขามีเรือช่วยสแตนบายอยู่แล้วครับ
รออยู่แล้ว ครับผม อ๋อก็ก็พี่ก็จับตาดูอยู่
ดูอยู่ครับดูอยู่มันก็ไม่มีอะไรที่อันตราย

โอ้โหเนี่ยส่วนวันนี้เราก็ไปเช็คนะคุณนะ
ว่าตรงท่าเรือตรงนี้ตรงเรือข้ามฝากจุดนี้

นี่เราไปที่ท่าน้ำนนท
คุณผู้ชมเห็นหอนาฬิกาแบบนี้ใช่ไหมฮะท่าน้ำนนเลยนะฮะ

ซึ่งขับเรือเมื่อวานลำที่มันดับนะคุณบอกว่า ค่ะ
จริงแล้วเครื่องยนต์มันไม่ได้มีปัญหาเลย
แต่พวงมาลัยบังคับไม่ได้
ทำให้ไม่สามารถบังคับเรือเข้าฝั่งได้

ขณะเกิดเหตุก็เลยส่งสัญญาณแจ้งให้เรือข้ามฝากอีกลำ
มาช่วยนำเรือลำนั้นมาประกบ
เพื่อนำผู้โดยสารเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย
คุณผู้ชมฮะฟังคนขับเรือเมื่อวานหน่อย
ที่มันเหตุการณ์มันเกิดจากอะไรครับพี่

อ๋อ เครื่อง มันเครื่องยนต์ไม่มีปัญหา

เพียงแต่พวงมาลัยมันบังคับไม่ได้
อืมมันก็เลยทำให้เราบังคับเรือเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม ใช่

เราก็ส่งสัญญาณให้พวกเดียวกันมารับ

แล้วก็เอาเรืออีกลำนึงมาซบ
ครบแล้วก็เอาผู้โดยสารเข้าฝั่งครับ

ก็ยอมรับนะว่าตอนที่เรือมันเคว้งเต้งกลางทาง
กระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงแล้วก็มีลูกคลื่นขนาดใหญ่ด้วย
มันเป็นอุปสรรคต่อการบังคับเรือในช่วงนี้นะครับ
บลุกคลื่นก็ลำบากประคองเรือก็ยาก
รวมถึงเรือข้ามฝากลำอื่นด้วยนะฮะ
ส่วนเรือลำเกิดเหตุตอนนี้นำไปซ่อมบำรุงอยู่
ใช้งานไม่ได้ก็นำเรือลำอื่นมาให้บริการข้ามฝากแทน
แล้วก็รับรองความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารคุณ
ไม่งั้นจะใจระทึกตุ้มต่อมไม่กล้าข้ามฝั่งแบบนี้นะครับ